คุณผู้ชมฮะมาติดตามเหตุการณ์นี้มีความคืบหน้าฮะ
พวกบรรดาส่องเก่งลอดมือถือเข้ามาใต้ห้องน้ำเก่ง
ถ่ายเก่งก็ต้องโดนแบบนี้
แหละครับเพราะตำรวจไปรวบตัวแล้วนะฮะ
นี่เป็นความคืบหน้ากรณีที่เกิดขึ้นที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะครับ
กรณีที่ผู้ชายคนหนึ่งแหมอ้างว่าปวดหนัก
แล้ววิ่งไปเข้าห้องน้ำชายไม่ทัน

นี่นี่ เลยค่ะ นี่ผมปวดท้อง ผมวิ่งเข้าห้องน้ำหญิงก่อน

แต่ผู้หญิงซึ่งเป็นผู้เสียหายที่อยู่ห้องติดกัน
บอกว่าผู้ชายคนนี้เอาโทรศัพท์มือถือเนี่ย
ลอดเข้ามาใต้ผนัง เอามาถ่ายเธอ ค่ะ
ตำรวจสพโพแก้วจังหวัดนครปฐม
เอาคลิปหลักฐานทั้งหมดไปติดตามจับกลุ่มตัวของนายพิเชษ
ชัวชั่วอายุ สี่สิบหก ปีชาวจังหวัดกำแพงเพชร
เป็นผู้ก่อเหตุแอบถ่ายหญิงสาวในห้องน้ำในปั๊มน้ำมัน

พร้อมกับยึดของกลางโทรศัพท์มือถือแล้วก็ยาไอซ์จำนวนหนึ่ง
โอ้โหมียาเสพติดด้วยนะฮะใช่ครับจับได้ที่บ้านพัก
คนงานในโรงงานน้ำแข็งแห่งหนึ่งอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ
โดยภูมิกับการสพโพแก้วเปิดเผย
บอกว่าหลังเกิดเหตุก็สั่งการชุดสืบสวน
ออกติดตามชายดังกล่าวเลยเพราะว่ามีภาพวงจรปิด
ก็จับภาพได้ว่าขับรถอะไรหลบหนีไปนะฮะ
เส้นทางหลบหนีจากกล้องวงจรปิด
กระทั่งพบว่าเป็นคนงานในโรงงานน้ำแข็งครับ
นายพิเชษปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาคุณ
อ้างกับตำรวจบอกว่าผมปวดหนักมากเลย
ผมก็เลยวิ่งเข้าห้องน้ำไหนก็ได้ที่ผมพอจะเห็นและเข้าทัน ค่ะ
ไม่ทันสังเกตเลยว่าห้องน้ำที่วิ่งเข้าไป

เมื่อทำธุระส่วนตัวเสร็จได้ยินเสียงร้องเอะอะโวยวาย
เมื่อออกมาจากห้องน้ำหญิงโอ้โหมีผู้หญิงคนหนึ่ง
ถือโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิปผมไว้

แล้วผมก็รีบออกจากห้องน้ำผมก็อายเหมือนกัน
นี่อันนี้คำให้การของเขานะ คำให้การเขานะ
เขาก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้มาถ่ายคลิปถ่ายเขาไว้ด้วยเรื่องอะไรนะฮะ
เขาก็เลยขับรถออกจากปั๊มทันทีนะครับ
อย่างไรก็ตามตำรวจได้ตรวจเช็คภาพ

เรื่องต้นไม่พบภาพใด
แต่ก็ต้องยึดโทรศัพท์ไว้เป็นของกลางก่อน

อาณาจารย์แก่บุคคลอายุกว่า สิบห้า ปี
และก่อความเดือดร้อนรำคาญในที่สาธารณะนะฮะ โอ้ยน่ากลัว ค่ะ

แต่ว่ามีโทรศัพท์ถ่ายยื่นออกมาที่ห้องตรงห้องข้าง